เราเจอพวกบรรดาต่างด้าว
ลักลอบเข้าเมืองมาไม่เว้นแต่ละวัน

รอบนี้สิบสามคน

แล้วมันทะลักเข้ามาแล้วไม่รู้จะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
รอบนี้สิบสามชีวิตเกือบกลายเป็นผีกลางป่า
เพราะว่าเจอในหน้าเทเทแปลว่าปล่อยทิ้งกลางป่า
ตอนเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติมันต้องหนีแล้วนะ
รอบนี้ไม่มีใครหนีและดีใจเหมือนกับชูกำปั้นสองมือเลย
เพราะอะไรไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้ว
พอเจอเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็เมตตาเหลือเกิน
เอาข้าวปลาให้กินเหตุการณ์นี้นะครับเป็นภารกิจของทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานที่สามสิบห้าเจอสิบสามคน
เป็นหญิงสามรายชายสิบคนฮะรวมทั้งหมดสิบสามคน
หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ได้กินข้าวกินน้ำมานาน
เดินทางข้ามภูเขามาเขาอธิบายไปนะไอ้

ยินยอมให้จับแต่โดยดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บ้านตือลือหมู่สิบตำบลคเนจื้อ
อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะฮะ
ลักลอบข้ามผ่านมาทางฝั่งเพื่อนประเทศเพื่อนบ้าน
แม่น้ำเมยพอข้ามแม่น้ำเมยเข้าไทยแล้วไม่ได้เดินมา
เดินชิวแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์นะหัวละสองหมื่น
โดนไปหัวละสองหมื่นฮะและจากนั้นมา
เขาให้ความฝันว่าจะได้มาทำงานในกรุงเทพ
เจอเจ้าหน้าที่จับกลุ่มไปนะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งร้อยเอ็ดพม่ากาญจนบุรี
ตกลงจะเป็นร้อยเอ็ดหรือจะเป็นกาญจนบุรี ค่ะ
หลายร้อยก็มีรอบนี้หนึ่งร้อยเอ็ดรายนะครับกองกำลังสุรศรี
ร่วมกับฝ่ายปกครองตำรวจตชดตำรวจพื้นที่
ก็คือตำรวจภูทรไซโยกตรวจสอบหนึ่งร้อยเอ็ดรายเป็นชายห้าสิบแปด
เป็นหญิงสี่สิบสามแอบซ่อนตัวอยู่ในไร่สับปะรด
เขารอสัญญาณปุ้งถ้ายิงผู้เมื่อไหร่ออกไปขึ้นรถเมื่อนั้น
แต่สุดท้ายแล้วเจอเจ้าหน้าที่ปุ้งเข้าไปก่อนฮะ

ได้ความฝันคือจะได้มาทำงานกรุงเทพ
สมุทรปาการสมุทรสาครปฐุมธานี

เขารวยแน่นายหน้าเนี่ยสองหมื่นห้า โอ้โห
ต่อหัวแล้วนี่เท่าไหร่นะร้อยเอ็ดคนนะ

และนี่แค่กลุ่มเดียวแค่เซตเดียวตั้งแต่เปิดประเทศมา
วันนี้คือวันที่สิบสองแล้ว
หลุดลอดเข้ามามากมายไก่กองตั้งเท่าไหร่ก็ไม่ทราบได้นะครับ
ที่สำคัญร้อยเอ็ดนะกลุ่มร้อยเอ็ดที่ว่านี้
เขาผ่านมาทางเครือข่ายของ มานะพุพระยามานะไม่
คุณไม่รู้จักผมไม่รู้จัก แต่เขาเป็นคนที่กว้างขวางในพื้นที่ ชื่อมานะ แต่พุพยาเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของหมู่บ้าน จึงเป็นฉายามานะพุพยา แล้วใหญ่ขนาดไหนกันเชียว อืม อ่า อ๋อ
ใหญ่ขนาดที่สามารถคุยกับข้าราชการระดับสูงในพื้นที่

เคลียร์ได้ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยคือเหมือนนัดกันไม่ถูกต้อง
นี่อีกเจ้าที่อีกฝ่ายหนึ่งดำเนินการจับกลุ่มแรงงานลักลอบเข้าเมืองฮะ